ใบตองเกี่ยวข้องกับการกินอยู่ของคนไทยมาแต่โบราณเช่นใช้ห่ออาหารปรุงให้สุกด้วยการปิ้งย่างและนึ่ง
ทำให้อาหารมีกลิ่นหอมน่ารับประทานเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านมานาน
รวมทั้งการใช้ใบตองใส่อาหารเช่นกระทงใบตอง การรองอาหารด้วยใบตอง
ถาดใส่อาหารใบตองทำให้ดูเขียวสดงดงามเป็นที่ชื่นใจของผู้รับ
ใบตองยังใช้ประดิษฐ์เป็นงานศิลป์ตกแต่งในพิธีการต่างๆเช่นการทำบายสีการทำกระทงดอกไม้และกระทงลอย
อีกทั้งใบตองเมื่อใช้งานแล้วก็ย่อยสลายไปได้โดยง่าย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน